ตัวแทนสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดอุทัยธานี
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของคุณยายบุญธรรมนาคพงศ์อายุร้อยปีสี่เดือน
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลทัพทันอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
เพื่อทำพิธีมอบโลกประกาศเกียรติคุณพร้อมจี้เข็มกลัด
พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
มอบให้กับคุณยายอายุเกินร้อยปีประจำปี สองพันห้า
ซึ่งเป็นรายล่าสุดของปีนี้ที่มีผู้สูงอายุอายุเกินร้อยปี
และเป็นหนึ่งในยี่สิบรายที่มีอายุเกินร้อยปีของจังหวัดอุทัยธานี
สำหรับคุณยายบุญธรรมเกิดในรัชสมัยรัชกาลที่หก
มีอายุยืนยาวถึงห้าแผ่นดิน
เป็นอดีตข้าราชการครูรับเงินเดือนเดือนแรกเพียงเดือนละ สิบสาม บาท
กระทั่งเกษียณอายุราชการรับเงินเดือนเดือนสุดท้าย สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
เป็นบุคคลที่มีแต่คุณงามความดีเป็นบุคคลตัวอย่าง
และเป็นแบบอย่างในการครองเรือนและการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข